ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องความจริงเขาบอกเขาสนิทกันมาก
มายิงกันนะฮะเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่ง
ก็คือทั้งคู่นั่นแหละนะครับมีคนตายกับคนเจ็บ
สาเหตุคือฝั่งของรุ่นพี่เนี่ย หาว่ารุ่นน้องเนี่ยไม่ให้เกียรติ
ชอบไปนินทารับหลัง นี่กล้องวงจรปิดนะฮะ
จะเห็นว่าคนก่อเหตุขับรถเข้ามาช่วงสายวันนี้เลยนะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ คนก่อเหตุขับรถนี่แล้วมาถึงนี่
มีการยิงใส่กันแล้วเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะคือยิงเลยเหรอคะ?
อ่า นี่ปืนยาวเลยนะครับ คือรุ่นน้องนี่นะ
ที่เสียชีวิตชื่อแชมป์นี่นี่คือภรรยาของของคนตายนะฮะ
แล้วก็พี่ชายเขาก็เดินมาดูนะครับแล้วพยายามผลักคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุยังถือปืนอยู่ในมือนะฮะ ยอดนี่เป็นรุ่นพี่นะ ค่ะ
ของแชมป์นะมายิงเขาตายนะครับ นี่แล้วก็ยังเอะอะโวยวาย
เห็นไหมฮะผู้คนแถวนี้ก็เริ่มมากันแล้ว ค่ะ
เพราะว่าตัวของแชมป์เนี่ยถูกยิงเข้าไปนี่ เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ส่วนตัวของนายยอดนี่ฮะ รถจอดอยู่หน้าบ้านนี่แล้วก็
ยังอีกยังอีก มาชี้นงชี้หน้าตะโกนด่าทอต่างนานา
แล้วมีปืนยาวอยู่ในมือ ค่ะ นี่นะฮะ
ก่อนที่เขาจะเดินจากไปนะครับ
นี่ฮะเดี๋ยวดูตอนตอนตอนที่ขับรถมาอีกทีนึงจะได้เห็นว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นก่อนจะยิงกันนะ

เพราะจังหวะตอนแรกที่ดูเนี่ยมันมันเร็วมาก
นี่เป็นช่วงหน้าบ้านนี่มาแล้วนะฮะในยอด

นี้นี่ฮะ ขับมาจอดหน้าบ้าน แล้วเปิดประตูลงมานะครับ
ตอนแรกก็ลงมามือเปล่านะเอาสองคนนั้นวิ่งหนีไปไหนแล้ว
วิ่งหนีกันใหญ่เลยนี่เห็นไหม

ยิงสวนใส่เข้าไปเลยนะครับ

ซึ่งจังหวัดตรงนี้นี่แหละที่ยิงเข้าไปเนี่ย

คือแชมป์เนี่ยเหมือนกับเขารู้อยู่แล้วว่า
ยอดจะมาเอาเรื่องหรืออะไรยังไงนี่แหละ

เขาคว้าปืนมาแล้วมาแอบอยู่ข้างรถสีขาว

คือเหมือนเหมือนน่าจะโดนแถวหัวหรือเปล่าคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นบ้านพักใน
การเคหะฉลองกรุงโซนห้าซอยสองแยกสามสิบเจ็ดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายธนโชธบัวเพชรหรือว่าแชมป์อายุยี่สิบแปดปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดนะฮะ
ถูกปืนลูกซองยาวเนี่ย กระสุนยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัดเข้าศีรษะ
ขมับขวา เสียชีวิตอยู่ตรงจุดเกิดเหตุหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วข้างของตัวของแชมป์เนี่ยมีปืนสั้นแมกกาซีนขนาดสิบเอ็ดมมของผู้ตาย
ตกอยู่ที่พื้นด้วยหนึ่งกระบอก
หลังจากเกิดเหตุทางญาติญาติก็โทรแจ้งตำรวจสอนอลำผักชีให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยนี่ญาติของผู้ตายนะฮะ
ทำให้ทราบว่าแชมป์ นะถูกยอดซึ่งชื่อจริงก็คือนายประจักษ์ชัยเกตประดิษฐ์
อายุสามสิบแปดปีเป็นเพื่อนรุ่นพี่ บุกมาที่บ้านใช้ปืนลูกซองยาวจนยิงจนเสียชีวิต
ตัวในยอดเองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ถูกยิงนะฮะ ค่ะ
โดนยิงเข้าไปเหมือนกันนะครับกระสุนเข้าน่องซ้ายนะฮะ
เพราะว่าตอนในภาพในกล้องวงจรปิดก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเห็นไหม
จะมีจังบางจังหวะที่เขาจับน่องซ้ายเขาอะ อ๋ออ๋อ
คือจังหวะที่เขาขับรถมาเนี่ย ตัวของแชมป์ก็ยิงสวนออกไปเหมือนกัน ค่ะ
ที่มาถึงแล้วมีคนขี่จักรยานยนต์หน้าบ้านได้ยินเสียงปืนเขาก็พากันวิ่งหนีหมดอะ
ตัวในยอดเนี่ยกระสุนเนี่ยโดนโดนเข้าไปที่น่องซ้ายแต่ว่าไปหยิบปืนมาแล้วก็มายิงสวนใส่ไง
คือโดนยิงก่อนแล้วก็เลยเปิดประตูหยิบปืนออกมาสวนกลับ
คือใครยิงใส่ใครก่อนเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยคือตัวในยอดเนี่ย
ตอนนั้นไม่รู้ถูกยิงหรือยังนะที่ว่าไปหยิบปืนจากรถตัวเอง
แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านเนี่ยแล้วก็ยิงเข้าไปด้วยเนี่ย
จังหวะตรงนี้ไม่รู้ว่าใครสวนตอนไหนอะไรยังไง

คือก่อนที่ในยอดจะออกไปเนี่ยยังมีเอาปืนเนี่ยเล็งขู่ทางพี่ชายกับเมียของผู้ตายด้วยนะ
สองคนนี้พอเห็นในยอดปุ๊บวิ่งหนีก่อนเลยอะ

ไม่รู้ว่าแชมป์เนี่ยเอาปืนเล็งออกมาก่อนหรือว่ายังไง
แต่นี่น่าจะยังปกติยังเดินได้ปกติดีอยู่ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไร

นี่แต่จังหวะตรงเนี้ยเนี่ยที่เขาเดินเข้ามาส่องยิงใส่เข้าไปเนี่ย
น่าจะเป็นจังหวะนี้แน่เลยเนี่ยจังหวะที่ทางด้านคนตายก็ยื่นมือไปเหมือนกัน
ตรงนี้มันมีการยิงสวนใส่กันเกิดขึ้นเนี่ย

แต่เอาเป็นว่าแชมป์เนี่ยตาย

คือตอนที่ในยอดเดินออกจากบ้านแล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปเนี่ยนะฮะ
ถูกยิงที่น่องซ้ายไปเนี่ยเขาขับรถไปโรงพยาบาลเองนะฮะ

อ่าเพราะว่าบาดเจ็บไงฮะถูกยิง
แล้วตำรวจสอนอนลำผักชี ก็ไปอายัดตัวที่โรงพยาบาล
เพราะได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเข้ามารับรักษาอาการบาดเจ็บ

ทั้งคู่เนี่ยนะฮะเป็นในหน้าขายที่ดินนะครับ
มีอาชีพเป็นในหน้าขายที่ดินรับจำนองที่ดินเหมือนกัน
นี่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากเกิดเหตุมาเก็บพวกตัวอย่างปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปูนต่างนะครับ
ญาติของผู้ตาย ก็ทำใจไม่ได้แล้วฮะร้องไห้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้ตายส่งไปชนะสูตร
ตามขั้นตอนที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เดี๋ยวจากเสร็จสิ้นการตรวจชนะสูตรเรียบร้อย
ก็จะส่งร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งญาติเนี่ยรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลำผักชีนะครับ
ถามว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับทุกผู้ชมครับ
เราคุยกับพี่ชายของผู้ตายก็คือพี่ชายของแชมป์นะฮะ
ชื่อเคนะ นี่ฮะคือทางเคเนี่ยบอกว่า ทั้งคู่คือคนเจ็บคนตายเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่รักกันมาก
ที่ผ่านมาในยอดคือคนก่อเหตุ
มักคิดว่าน้องชายของเขา ชอบพูดจาปีนเกลียวไม่ให้เกียรติรุ่นพี่
ชอบไปนินทารับหลัง ก็เลยทะเลาะกันบ่อย
แต่ก็ไม่เคยทะเลาะกันหนักถึงขั้นขนาดนี้แบบวันนี้
ค่ะ ที่ว่าโอ้โหลากปืนมายิงกันเลยอย่างเงี้ย
เมื่อคืนเนี่ยนั่งกินข้าวกันอยู่ที่บ้านรุ่นน้องคนหนึ่ง
แล้วยอดกับแชมป์ก็มีปากเสียงกันอีก
เมื่อคืนนี้ยอดทำร้ายร่างกายแชมป์
แล้วเอามีดเนี่ยไล่ฟันไล่แทง
แชมป์ต้องวิ่งหนีกลับบ้าน
จากนั้นยอดก็ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ส่วนแชมป์ก็เอาปืนออกมาเหมือนกันเอามาขู่เหมือนกัน
แต่ยังไม่ได้ยิง ก็คิดว่าเรื่องน่าจะจบ
ไม่น่าจะบานปลายอะไรอันนี้เมื่อคืนนะค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยฮะเก้าโมงเช้าวันนี้
ยอด โทรมาหาแชมป์
ลักษณะพูดจาหาเรื่อง
ท้าให้ออกไปดวนปืนกันนอกบ้าน

ถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวไปหาที่บ้านเอง

ตะโกนเรียกแชมป์ให้ออกไปข้างนอก
แต่แชมป์ไม่ออกเพราะไม่อยากมีเรื่องด้วย
สุดท้ายฮะ ตอนนั้น
ยอดเนี่ย ผลักประตูรั้ว
ถือปืนเดินเข้ามาในบ้าน
แชมป์เห็นท่าไม่ดีก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่เข้าไป
ซึ่งมันเข้าที่ขาทางด้านซ้ายของยอดเนี่ยหนึ่งนัด
ก่อนที่ยอดก็ยิงสวนใส่เข้ามา
แต่ตอนที่ยอดยิงสวนใส่เข้ามาเนี่ยกระสุนมันเข้าศีรษะของแชมป์ฮะ ค่ะ
ทำให้ล้มลงเสียชีวิตคาที่
เคบอกว่าตัวเขาที่เป็นพี่ชายกับน้องสะพ้าย
พอมาเห็นแชมป์นอนจมกองเลือดอยู่ก็พยายามเข้าไปประคองร่าง

เอาปืนมาจ่อใส่ทั้งเขากับน้องสะพ้าย

แล้วก็พูดออกมาบอกน้องมึงยิงกูก่อนนะ

อดก็เอาปืนมาขู่แล้วตะโกนบอกน้องมึงยิงกูก่อนนะ

ความจริงเขากินเที่ยวอยู่ด้วยกันบ่อยนะ
ไม่คิดเลยว่าพักหลังจะมาทะเลาะกัน
แล้วก็มาลงเอยด้วยเรื่องแบบนี้

คือว่าจะนัดน้องผมไปไปดวนปืนกันข้างนอก

ผมได้ยินเสียงตะโกนทะเลาะกัน

ก็เห็นน้องตัวเองล้มตรงนั้นแหละ

ต่อน้องสะพ้ายกับผม

อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วน้องสะพ้ายผมไปด่าเขาแล้ว

จะเอาปืนจะยิงน้องสะพ้ายผมด้วย

มันไกลพี่แต่แต่ได้ยินเสียงมันก็โอนอยู่

ไม่ออกมาเดี๋ยวกูเข้าไปเองอะไรประมาณนี้ครับ
เรารู้ไหมครับปัญหาจริงที่เขาทะเลาะกันคืออะไร?

เรื่องเรื่องเขาคิดว่าตัวเองโตกว่า
แล้วก็รุ่นน้องพูดอะไรไม่ได้ไง

โมโหว่าไม่ให้เกียรติเขา

ทำไมพี่น้องมันจะคุยกันไม่ได้

ก็ไปไปไหนไปไหนคือสนิทกันเลยครับ

ชายผู้ตายบอกเขาสนิทกันมากอะ

งานบวชก็ยังไปงานบวชกัน

แชมป์ไปงานบวชของยอด

เรื่องหาว่าไม่ให้เกียรติกัน

คือเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นคนสนิทของทั้งคู่เลยนะคะ

แบบไปมาหาสู่ก็ตั้งวงสังสรรค์เป็นประจำ
แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันมาตลอด

แต่มักจะเคลียร์กันแล้วก็จบด้วยดีมาได้ตลอด

อยากเข้าไปยุ่งเพราะว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์

เกิดเหตุถึงขั้นบานปลายแบบนี้

ใครพูดไม่เข้าหูหน่อยก็คือขึ้นเลยอะ

ใช่คือทุกคนบอกว่าพร้อมจะมีเรื่องตลอด

ทุกคนก็เลยเลี่ยงเพราะว่ากลัวไม่อยากจะมีเรื่องด้วย
พวกรุ่นพี่ที่เขาพูดกันนะครับเขาก็บอกว่าพี่คนนี้เคยไปรับการรักษา
พอไปรับการรักษาเสร็จคือเหมือนกินยาไม่ต่อเนื่องที่ว่าทางโรงพยาบาลให้มาขาด
ยาอะไรประมาณนี้พี่ แล้วอาการมันไม่ได้รักษาต่อเนื่องครับเขาก็เลยแบบว่ามีอาการทางจิตแบบ
ผมก็จะไม่อยู่กันแล้วเพราะกลัวบางทีก็กลัวเหมือนกันโมโหร้ายประมาณเนี้ยพี่พูดไม่สนใจใคร คือแบบถ้าลงไม้ลงมือ

น่าจะใช่น่าจะใช่แหละครับพี่

ทีมข่าวเรายังได้คุยกับรุ่นน้องอีกคนนึงนะคะซึ่งก็เป็นรุ่นน้องของคนทั้งคู่แหละ
แก๊งเดียวกันแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนด้วย
ประเด็นเรื่องไม่ให้เกียรติเรื่องอะไรใช่ไหมพี่อุ๋ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องไปพูดรับหลังนะ มันคือเรื่องนี้ มีอะไรอีก ยังไง
คือเมื่อคืนมีรุ่นพี่คนหนึ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็เลยชวนกันไปนั่งที่บ้าน
ตั้งวงกันแหละก็ปกติกันดีจนตีสี่ในแชมป์คนตายอะ
ออกไปกินข้าวแล้วกลับมาร่วมวงอีกรอบ เสร็จแล้วเขาจะขอตัวกลับบ้านก่อน
นายยอดคนก่อเหตุก็เลยไม่พอใจบอกไม่ให้เกียรติเหรอจะกลับก่อนอะ อ๋อ
จะกลับก่อนก็ไม่ได้อย่างเงี้หรอ อุ้ย มันข้ามหน้าข้ามตากัน
กลับก่อนไม่ได้แล้วก็ลุกขึ้นไปตบหัวแชมป์ แต่แชมป์ด้วยความที่เป็นรุ่นน้อง
แล้วก็เคารพในตัวนายยอดที่เป็นรุ่นพี่ก็เลยไม่ตอบโต้เดินหนีบอกไม่สู้
ก็ถูกตามหาเรื่องวิ่งไปหยิบปืนในรถยิงขึ้นฟ้าแล้วหนึ่งนัด
ยอดนะยอดไปหยิบปืน ยอดไปหยิบปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แชมป์เนี่ยต้องวิ่งหนีแล้วตัวเขารุ่นน้องคนนี้แหละ
เป็นคนขี่รถพาแชมป์ไปส่งบ้านเพราะกลับมาที่บ้านอีกทีทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วค่ะ
นั่งอยู่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกัน ไม่รู้ว่าเขาผิดใจอะไรกัน
จากนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงบานปลายไหมเป็นจนถึงต่อยเป็นถึงตีกันไหมครับ
ก็เขาลุกขึ้นมาต่อยมาตบพี่แชมป์ครับ
แล้วก็พี่เขาไม่สู้อะเขาไม่สู้กันแล้วก็ถือมีดแทงกันจะแทงกันอยู่หน้าบ้าน
ที่วิ่งมาแบบแล้วก็กรีดร้องแทบสิ้นสติ

ยังคามือในยอดอยู่นะคะ คือเธอ ครับ
ปืนปุ๊บเธอวิ่งมาก่อนเลย วิ่งมาหาสามีเลยแล้วภาพที่เห็นนี่คือ
ใจมันแตกเป็นเสี่ยงเลยค่ะเพราะเห็นสามีนอนจมกองเลือดอะ
หันไปถามในยอดเลยบอกยิงทำไมยิงช้ำทำไม
นายยอดตอบกลับมาบอกรักมากก็แค้นมาก
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าในยอดเขายังไม่ได้เดินออกไปทันทีใช่ไหมพี่อุ๋ย
เห็นเขามียืนชี้หน้าแล้วก็พูดอะไรสักอย่าง ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาพูดคุยกับคนที่จะเข้าไปช่วยในยอด ครับ
เข้าไปช่วยในแชมป์ใช่ไหมคะ อืม จริงๆแล้วฟังจากภรรยาในแชมป์เขาบอกว่า
ไม่ได้คุยกับคนอื่นนะไอ้ที่ยืนชี้นิ้วชี้นิ้วแล้วก็พูดพูดพูดเนี่ย
คือด่าแชมป์ ยังด่าแชมป์อยู่ทั้งที่แชมป์แชมป์คือน่าจะตายแล้วด้วยอะ เหรอ
นี่เขานอนฟุบแบบจมกองเลือดไปนี่ยังตะโกนด่าแชมป์อยู่อีกเหรอ
ใช่ที่เห็นยืนชี้มือแล้วโวยวายโวยวายนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นด่าแชมป์ค่ะ
โอ้โหนี่โชคดีนะไม่คลั่งไปกราดยิงคนอื่นเขาด้วยนะเนี่ย
ประเด็นคือหันกระบอกปืนหาภรรยาแชมป์ด้วยขู่จะฆ่าจะยิงทั้งบ้าน
เธอบอกไม่คิดเลยว่า ในยอดคนที่แชมป์สามีเธอชอบเรียกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่
เพราะรักและเคารพมากจะทำกันแบบนี้ ตอนนี้ครอบครัวเธอกังวลเรื่องคดี
เพราะครอบครัวในยอดมีฐานะ เธอบอกว่าครอบครัวเขาเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
กลัวคดีจะไม่คืบหน้าแต่จะต่อสู้ให้ถึงที่สุด
ซึ่งตอนที่นั่งสัมภาษณ์ไปเนี่ย ฝั่งเมียก็ร้องไห้
ฝั่งแม่แชมป์ก็ร้องไห้ค่ะ
หนูก็เลยวิ่งเข้าไปดู หนูหนูรับหนูรับไม่ได้ หนูรับไม่ได้เลย คือเขา
ทำเกินไปเขาทำเกินไป เอาให้ถึงที่

คนมีอิทธิพลอะ หนูกลัวกลัวแบบว่า
เรื่องนี้มันจะเงียบเขาก็ว่ากูรักมากกูก็แค้น
แม่เรียกลูกทุกอันลูกยอดมากินข้าวไหมลูก
เราพูดแบบหยาบกับเขาไปว่าพี่ทำของพี่เนี่ยพี่ทำพี่ต้องทำ
นี้เลยเหรอ กลายเป็นว่ามาหันจ่อปืนมาจะยิงเราอีก หนูก็เลยหันไปก่อน
แฟนหนู หันไปกอดแฟนหนูเห็นว่าแชมป์รักแม่ก็รักตามแชมป์ แม่เรียกลูกทุกคำลูกยอด
กินข้าวไหมลูกลูกยอดมาไปไหนลูกไปเที่ยวไปเตะก็จะชวนไป ไม่คิดว่าย่าจะทำกับลูกแม่ขนาดนี้ ไม่คิด ตอนนี้ก็คือ
คือยังไงเรื่องนี้เงียบไม่ได้ถ้าเงียบก็ต้องขุดคุย
นี่แหละฮะนี่ในยอดนะฮะ
นายประจักรชัยเกรดประดิษฐ์อายุสามสิบแปดปีนะฮะ

ซึ่งความจริงอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยแชมป์ธนโชธบัวเพชรอายุยี่สิบแปดปี

คือยอดบอกรักมากก็แค้นมาก

แม่บอกเอาแล้วนี่ลูกชายแม่ทั้งคนแม่ไม่รักเหรอ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปพิพากษาชีวิตเขา
ว่ารักมากก็แค้นมากคืออะไร
คุณจะมาบอกรักมากแล้วก็แค้นมากแล้วก็ไปยิงเขาตาย

ครอบครัวของผู้ตายกังวลก็คือเรื่องของ

เพราะว่าคนก่อเหตุเหมือนกับมีอิทธิพลในพื้นที่
หลังจากก่อเหตุก็เหมือนกับเขาก็รู้ว่า

แล้วก็บอกว่ามีอาการทางจิตอย่างนี้หรอ
หรือต่อให้คุณติดคุกติดคุกกี่ปีเดี๋ยวก็ได้ออก
แต่ลูกชายเขาสามีเขาตายไปแล้ว
คือไม่มีวันได้กลับมาเจอกันอีกแล้วอะ
ตำรวจเชิญพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุแล้วก็ญาติของผู้ตายมาให้ข้อมูล
นี่คือรถของคนก่อเหตุนะฮะที่ขับไปก่อเหตุ
ตอนนี้อายัดไว้เป็นของกลางในคดีนะครับ
หลังจากที่ขับรถไปโรงพยาบาล เพราะว่าถูกยิงที่น่องซ้าย
เดี๋ยวจะต้องตรวจพิสูจน์เรื่องของคราบเลือดต่างแล้วก็ร่องรอยต่างต่อไป
พันตำรวจเอกถนัดนักธรรมรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
บอกว่าในเรื่องทางคดีเนี่ยมันเป็นปมปัญหาระหว่างสองฝ่ายนะฮะ ทำให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกันแล้วก็มายิงกัน จากกล้องวงจรปิด ซึ่งจะเห็นเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุเอาไว้เนี่ย มันก็ต้อง ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าฝั่งผู้ตายยิงก่อน มันก็ต้องดูว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกัน